สมัครคนแรกครับที่ยังเดินเท้าตระเวนขอคะแนนจากชาวกรุงเทพอย่างต่อเนื่องนี่ครับ
จากพรรคประชาธิปัตย์นี่ก็ลุยหาเสียงที่ตลาดวังหลัง
พี่เอ๊ก็ทักทายสอบถามสารทุกข์สุขดิบ
จากบรรดาพ่อค้าแม่ขายครับแล้วก็ชาวกรุงเทพในย่านวังหลังนี่แหละ

มันอุดตันครับนี่เจอต่อหน้าต่อตาตัวเองเลย
พี่เอ๊ก็เลยแสดงความห่วงใยแล้วประกาศนโยบายเร่งด่วน
จะจัดการปัญหาท่อระบายน้ำและปัญหาน้ำท่วมเมืองกรุง
โดยดรเอเสนอการปัญหาด้วยหลักวิศวกรรมครับ
ซึ่งพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาพี่เอบอกต้องสร้างเขื่อนนะ
เขื่อนที่มีคุณภาพติดตั้งเครื่องสูบน้ำอัตโนมัติ

แล้วดรเอกก็ชูนโยบายหลักกรุงเทพเปลี่ยนได้ด้วยหลักวิศวกรรมครับนี่
อีกคนนึงครับคุณสกลทีพัทยกุลผู้สมัครเลือกตั้งผู้ว่ากอทม
ก็ลงพื้นที่หาเสียงพบปะชาวกรทม.
ที่ตลาดวัดชัยฉิมพลีเขตภาษีเจริญ
พอคุณสกลทีลงพื้นที่ไปเจอประชาชนมาร้องเรียนถึงตัวเลยนะ
ร้องเรียนเรื่องท่อระบายน้ำครับถือว่าเป็นปัญหาเร่งด่วน
ที่จะต้องเร่งทำเพราะกำลังจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว
คุณสกลทีบอกเรื่องนี้ต้องทำทันทีนี่ตามโซโลแกนเขาเลยฮะ
ต้องทำทันทีทำให้ทั่วถึงด้วยทั้งในกรุงเทพชั้นในและรอบนอก
โดยเวลานี้กรุงเทพมีท่อระบายน้ำรวมกันแล้วมากกว่า หกพัน กิโลเมตร
คุณสกลทีบอกว่าอันดับแรกต้องลอกท่ออย่างเร่งด่วนครับ
แล้วต้องลอกสม่ำเสมอด้วยนะทุกสองปี
ต่อไปก็คือเปลี่ยนท่อระบายน้ำให้มันใหญ่ขึ้น
รวมถึงเข้าไปจัดการระบบระบายน้ำในหมู่บ้านเอกชนด้วยครับ
แล้วก็ต้องกระจายงบกรทมลงไปพัฒนาทุกตารางนิ้ว
เพื่อให้คนกรทมได้รับการดูแลที่เท่าเทียมกัน